แล้วก็ใช้สติกันต่อกับข่าวนี้ค่ะ

ไปกันเป็นเพชรคู่คู่แม่ลูกนะครับ

มีการแชร์ภาพแม่ลูกคู่นึง

บอกว่าพี่ลูกตาลยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืน

พี่มั่งเยอะแล้วพี่ก็ไม่คืนแล้วพี่ก็หนีแล้วพี่ก็บอกทุกอย่าง แม่หนูก็ต้องใช้เงินนะคะพี่
พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะพี่ พี่คืนก็คือจบ

อะพี่ เรียกตำรวจมาเลยค่ะ เรียกตำรวจมาเลยเอาไม่ไปค่ะเรียกตำรวจมาเลยรอตรงนี้ ฟังกันไปชัดๆเต็มสองหูแล้วนะคะว่ามาทวงหนี้จริงๆค่ะแล้วก็เจ้าของนะคะเจ้าของเงินเขาว่างั้นเถอะ
โพสต์เขียนบรรยายเอาไว้ดุเดือดเลยทีเดียว

หน้าด้านมากแชร์กันเยอะเลย
ตอนแรกเหมือนนางจะตบแม่ฉันถ่ายไว้ไม่ทัน
คนแย่อย่ามีที่ยืนในสังคมต้องประจาน
อันนี้เจ้าของเฟซบุ๊กแล้วก็น่าจะเป็นลูกสาว
คนที่ไปทวงหนี้พี่ลูกตาลเนี่ยนะคะก็ได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

บอกว่าดารารายนี้ติดหนี้คุณแม่เธอหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ก็ทวงถามกันมาหลายครั้งแล้วเธออ้างว่าพี่ลูกตาลไม่ยอมคืนนะคะ
แล้วก็ล่าสุดอย่างที่เห็นไปตามคลิปทวงปุ๊บขับรถหนีเลยนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะก็พยายามติดต่อไปที่พี่ลูกตาลเช่นเดียวกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าผู้จัดการส่วนตัวพี่ลูกตาลบอกกับทีมข่าวว่า
ฟังข่าวนี้ใจเย็นก่อนนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย
มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะและพี่ลูกตาลกำลังจะออกมาชี้แจงเองเร็วนี้
ก็ต้องรอติดตามกันไปก่อนแต่ว่าโอ้โหเจอกันแบบนี้หลายคนก็รู้สึกว่าเสียหายอยู่เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเขาบอกว่าพี่ลูกตาก็ต้องคืนเงินเขาแต่ถ้ามันไม่จริงทั้งหมด
ฝ่ายที่บอกว่าเป็นเจ้าของเงินก็แบบนี้ก็แรงไปหน่อยหรือเปล่า
ยังไงต้องรีบออกมาเคลียร์นะคะพี่ลูกตาลค่ะ